ในช่วงนี้ค่ะจะมีอยู่สองราศีที่หมอไก่ต้องขอชูป้ายเตือนตัวใหญ่เลยนะคะ
เพราะสองราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ดวงมีเกณฑ์เจอเหตุที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะประมาทไปไม่ได้เลยนะคะ
แต่ทั้งสองราศีนี้ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปเลยนะคะเพราะว่าในตอนท้ายค่ะ
หมอไก่จะมีวิธีการแก้เคล็ดพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมาฝากกันด้วยค่ะ
สำหรับราศีแรกค่ะที่หมอไก่ต้องขอชูป้ายเตือนตัวใหญ่ๆเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะช่วงนี้หมอไก่ต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าคุณห้ามประมาทในการใช้ชีวิตเด็ดขาดนะคะ
และที่สำคัญควรหาเวลาไปทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะดวงชะตามีเกณฑ์ได้เจอเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตื่นเต้นตกใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยนะคะหรือว่าในเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้แบบไม่สบายอะไร
แต่อยู่ดีดีก็เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุยนะคะแต่ว่าขอให้ชาวราศีมีนสบายใจได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าพ้นเดือนกันยายนนี้ไปนะคะก็เรียกได้ว่าพ้นเกณฑ์เคาะแล้วค่ะก็จะหมดเคาะหมดโศกนะคะในช่วงเดือนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะหมอไก่ขอให้คุณค่ะระวังตัวไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ควรจะระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตสักนิดนึงนะคะนั่นก็คือชาวราศีกันนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าในเดือนนี้นะคะเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็ถือว่าดวงชะตาของคุณแรงพอสมควรเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีกันเนี่ยควรจะระวังในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่สบายหรือว่าอุบัติเหตุสักนิดหนึ่งนะคะ
ถึงแม้ว่าเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เหตุที่ใหญ่โตอลังการอะไรนะคะแต่ว่าเราระวังตัวไว้ก่อนก็จะดีที่สุดนะคะ
แต่ชาวราศีกันค่ะก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าเกณฑ์เคราะห์ของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนนะคะก็คือสักประมาณช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็พ้นเคราะห์แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะในช่วงหนึ่งเดือนนี้ขอให้ชาวราศีกันนะคะอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตก็จะดีที่สุดค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่เป็นชาวราศีมีนและชาวราศีกันก็ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจไปนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะ
หมอไก่มีวิธีการแก้เคล็ดให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะอย่างแรกเลยค่ะข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาตนะคะ หรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บนะคะ เป็นหมาแมวจรจัดก็ได้ หรือว่าในเรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อ อันนี้ก็จะดีมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณจะทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์เนี่ยคุณจะทำในวันเกิดของคุณก็ได้หรือว่าจะทำในวันพระอันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะจะส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปนะคะ
เหตุที่ใหญ่ๆมันก็จะกลายเป็นเหตุเล็กๆหรือว่าถ้าเหตุเล็กๆเนี่ยมันก็จะได้หายไปเลยนะคะ
ส่วนอีกเคล็ดลับที่จะช่วยเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะคะ ก็คือในเรื่องของการสวดคาถาอิติปิโสเท่ากับอายุย่างค่ะ
จริงแล้วนะคะในเรื่องของการสวดคาถาอิติปิโสเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งนะคะ
ช่วยเปลี่ยนจากสถานการณ์ร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเคล็ดลับของการสวดคาถาอิติปิโสให้ได้ผลนะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยสวดคาถาอิติปิโสจำนวนเท่ากับอายุย่างนะคะ อายุย่างเนี่ยก็
คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่งนะคะแล้วตอนที่สวดเนี่ยขอให้คุณตั้งจิตตั้งใจมีสมาธิมากๆนะคะ
รับรองว่าดวงชะตาจะดีขึ้นทันตาเห็นแน่นอนค่ะ
สำหรับราศีอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่สองราศีที่หมอไก่กล่าวมานะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณกำลังประสบปัญหาเจอเหตุที่คิดไม่ตกนะคะ
ก็สามารถใช้เคล็ดลับการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ